เบรกนี้นะคะเรามีสกูลพิเศษนะคะ

คุณแจ๊กกะลีนไปกับคุณยายาอุรัสยานะคะ

เพื่อที่จะลดการน้ำท่วมของคนในพื้นที่
ใช่ไปบุกป่าฝ่าดงแบบหรูหรามาใช่ไหมคุณ

สวัสดีเจ้าหญิงอลิสนะคะ
จะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่หนูสร้างฝ่าย

โดยส่วนตัวชอบอะไรที่แบบว่า
เราได้ใช้แบบมือเข้าไปทำจริงอะค่ะ
แล้วเราได้ทั้งทำกิจกรรมที่ดีสำหรับสังคม
แล้วก็ยังได้เรียนรู้ไปด้วย
เคยคิดจะทำโครงการแบบว่าระดับสหประชาชาติ

ก็ถ้ามีโอกาสก็ยินดีอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าก็มันคือความรับผิดชอบที่ค่อนข้าง

อาจจะยังแบบว่าทำไม่ได้เต็มที่ค่ะ
อนาคตจะชวนพี่ณเดชน์มาไหมคะแบบเผื่อ
เขาทำอยู่แล้วเขาทำเยอะอยู่แล้วค่ะ

ขึ้นรถไฟฟ้าถือมะขามเทศอะไรอย่างนี้

นั่งรถไฟฟ้าเกือบทุกวันค่ะ

แต่ว่าหนูแค่ไม่เคยถือถุงมะขามเทศขึ้นไปแค่นั้นเองค่ะคือไลฟ์สไตล์ของญาติก็เป็นมนุษย์ปกติคนหนึ่งค่ะ ที่ถ้าว่างจริง

เป็นคนที่แบบว่ารักเพื่อนรักคนในครอบครัว ความฝันอยากทำอะไรอีกไหม

เราแบบอาชีพการงานนักแสดง
มันพุ่งปรี๊ดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อืมตอนนี้ยังไม่รู้ค่ะ งานมันหนักพอสมควรค่ะ ก็เลยแบบว่าอยากอยากรับผิดชอบตรงนี้ให้ให้เต็มที่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราสองคนจะไปลุยแล้วใช่ไหม
เราจะลุยแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะลาไปนะคะพร้อมกับ

เจ้าหญิงของเราอลิสจะไปทำฝ่าย

ยาย่า
ก็เลยเพราะว่าอยากรับผิดชอบตรงนี้
ให้เต็มที่ไว้ก่อน
เดี๋ยวเราสองคนจะไปลุยแล้วใช่ไหม
เราจะลุยแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็ลาไปนะคะ
พร้อมกับภาพที่น้องยายะเจ้าหญิงของเรา
อลิซจะไปทำฝ่ายแล้ว

เหงื่อพี่แตกก่อนยา
โปรดติดตามตอนต่อไป